กันต่อเอาให้สุดคุณผู้ชมค่ะ
กินแล้วอย่าหยุดไปต่อกันเลย
ร้านอาหารตามสั่งที่มีเมนูระดับพัฒนาคาร
แต่ราคาเนี่ยไม่ถึงหลักร้อยมีมาฝากอีกแล้ว
คราวก่อนเล่าไปแล้วอาหารอิตาเลียนราคาถูก

วันนี้มาดูอาหารตามสั่งที่ไม่ธรรมดา
เพราะว่าเป็นเมนูภัตตาคารจานหรูมีอะไรบ้างไปดูหน้าตากันหน่อย ว้าว มีอารมณ์แบบอาหารญี่ปุ่นนะ คือน้ำลายเลยอะดิฉันเนี่ยนะเมนูที่เห็นเหล่านี้ไม่ได้มาจาก
ร้านดังร้านหรูร้านแบบว่าญี่ปุ่นที่ไหนนะคุณ
มาจากร้านไข่ระเบิด

อาหารตามสั่งแบบบ้านธรรมดาธรรมดาที่ไม่ธรรมดานี่แหละค่ะ
ตั้งอยู่ที่พลพิสัยซอยเก้าถนนพลพิสัยเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
อาหารที่ร้านส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้อาหารจานเดียว

ก็คือทานง่ายเลยเป็นเมนูที่แบบถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัย
มาดูเมนูซิกเนเจอร์ที่ทำให้ร้านเป็นที่รู้จักกันก็คือ
คือได้รับการถ่ายทอดวิชาแล้วก็เคล็ดลับความอร่อย
มาจากกุ๊กชาวญี่ปุ่นเลยนะคุณนะแบบ

ส่วนรสชาติก็จะมีการปรับปรุงให้มันเข้ากับรสปากของคนไทยหน่อย
คือคนไทยจะทานรสจัดกว่าคนญี่ปุ่นถูกไหม
ก็เลยมีการคิดค้นสูตรขึ้นมาเองเพิ่มเติมด้วยนะคะ
การันตีได้เลยว่าแต่ละเมนูเขามีเคล็ดลับ
มีรสชาติที่ยากจะลอกเลียนแบบได้
เดี๋ยวไปฟังเสียงพ่อค้าเขาดูหน่อยว่ามีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรบ้าง
คืออาหารที่ทำทุกอย่างเนี่ยนะจะใส่ใจเหมือนกับทำให้คนที่บ้านทาน
โอ้โหคัดสรรอย่างดี
ใช่ลูกค้าก็เหมือนคนในครอบครัวนั่นแหละเนาะ
แล้วสิ่งที่ดึงดูดนะคะนอกจากจะเป็นรสชาติที่อร่อยระดับพัฒนาคารแล้ว
ราคาค่ะคุณร้านนี้เนี่ยโอ้โหราคาถูกใจลูกค้าเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเห็นหน้าตาแบบนี้จานใหญ่ขนาดนี้มีราคาตั้งแต่สี่สิบบาท

ราคา ถูกต้องเรียกว่าคุ้มปากคุ้มกระเพาะคุ้มกระเป๋าคุ้มค่า แพงสุดแค่หกสิบเองเหรอ
คุ้มทุกอย่างคุณคุ้มเงินคุ้มไปหมดเลย
อร่อยหรูคู่ความประหยัดแบบนี้ไปกันได้ร้านไข่ระเบิดพลพิสัยซอยเก้านะจ๊ะ
หรือว่าโทรสอบถามหมายเลขโทรศัพท์นี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง นะคะ

เห็นแล้วไหมผมเชื่อเลยคุณผู้ชมที่ดูอยู่ต้องน้ำลายสอมีความอยากทานเหมือนพวกเรา
แกงกะหรี่หมูทอดทงคัสสือในราคา สี่สิบถึงหกสิบ บาท

ไม่ได้นะเพราะว่าหมูมาเป็น

เราน่าจะต้องขับรถหรือว่าขึ้นเครื่องบินไปทาน

เดี๋ยววันหลังคุณนิวนาวกลับบ้านที่ไหนนะศรีสะเกด

คนละที่เลยค่ะ

นี่เขาก็เข้าใจว่าอีสานมันใกล้กันหมด

เดี๋ยวมีโอกาสไปบุกกันอุดรใช่ไหม